นโยบายปากท้องจะเหมือนหรือต่างจากที่ผ่านมา
แล้วต่างจากพักอื่นอย่างไรเชิญเลยครับ

ว่าขณะนี้เศรษฐกิจกำลังมีปัญหา
ดังนั้นการที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้พี่น้อง
ประชาชนมีรายได้ที่ดีแก้ปัญหาปากท้อง
ก็อยากให้อุปมาอุปไมยคล้ายๆกับการมีรถยนต์สักคันหนึ่ง
ซึ่งจะต้องต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจเดินไปข้างหน้า
บางทีอาจจะต้องขึ้นเขาชันมีทางคดเคี้ยวเนี่ยนะครับ
คล้ายกับกรณีที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย
การที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก็คือ
การที่จะดูแลให้กับ การท่องเที่ยวการส่งออกสามารถก่อให้เกิดรายได้ที่ดี
การลงทุนของภาคเอกชนไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศ
มีการตัดสินใจลงทุน
พี่น้องประชาชนมีรายได้ที่ดีไม่ว่าจะมาจากภาคเกษตร
จากภาคประมง จากภาคเมืองที่เป็นเรื่องของการผลิต
แล้วก็ภาคบริการต่างๆ มีรายได้ที่ดี
แล้วก็ในที่สุดในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสี่ล้อนี้ทำงานกันไปด้วยกันอย่างดีเศรษฐกิจก็ดี
เมื่อเศรษฐกิจดีพี่น้องประชาชนก็สามารถมีรายได้ที่ดี
แล้วก็มีการกระจายรายได้ทั่วถึงจากผู้ที่มีรายได้ทุกๆระดับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้มีรายได้สูงชนชั้นกลาง และก็ผู้มีรายได้น้อย
เมื่อท่านเหล่านั้นมีรายได้ที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจเคลื่อน
พ่อค้าแม่ขายที่รอขายสินค้าให้กับท่านต่างๆ เหล่านั้นก็พลอยมีรายได้ที่ดีด้วย
เศรษฐกิจก็มีความหมุนเวียน การที่เราจะต้องเติมงบประมาณไปบ้างนะครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำ
ถ้าหากว่าในกลุ่มใดเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยอยู่
ดังนั้นแนวทางในเรื่องของการที่ช่วยให้พี่น้องประชาชนสามารถ มีรายได้ที่ดี
เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาส แนวทางนี้เป็นแนวทางที่เราใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
เพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้ก็ยังเป็นหลักการสำคัญของพรรคเพื่อไทยอยู่ครับ
พรรคประชาธิปัตย์กำหนดแนวทางในการทำงานการเมืองครั้งนี้ หัวใจสำคัญอยู่ที่ สาม เรื่องครับ
และในสามเรื่องนี้ก็คือเรื่องของปัญหาปากท้องเป็นหลัก นั่นคือเรื่องของการแก้จนสร้างคนและสร้างชาติ
แก้จนสร้างคนสร้างชาติแน่นอนที่สุดปัญหาปากท้องเราทำอยู่สองเรื่องหลัก
เรื่องแรกคือเรื่องของการลดรายจ่าย และเรื่องที่สองคือการใส่เงินใส่เม็ดเงินเข้าไปในกระเป๋า
ลดรายจ่ายเรารู้ดีว่าวันนี้มีพี่น้องของเราจำนวนไม่น้อยที่เกิดมาตั้งแต่แรกเกิดมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
เราใส่นโยบายเรื่องเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสนเข้าไป แรกเกิดปุ๊บทันทีได้ ห้าพัน บาท
จากนั้นได้อีกเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันไปจนกระทั่งถึงอายุแปดขวบ
เมื่อเข้าเรียนเรามีศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ทัดเทียมกันทั่วทั้งประเทศ
เข้าไปเรียนในระดับปฐม ในระดับอนุบาลและในระดับประถมศึกษา
รวมไปถึงในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเราใส่นโยบายเรียนฟรี
นอกจากนั้นยังมีเรื่องของอาหารเช้าและอาหารกลางวันฟรี
ไปถึงอาชีวศึกษาซึ่งล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่าย
เราใส่สิ่งเหล่านี้เข้าไปโดยหวังใจว่าถ้าจบแล้วจะมีงานทำและเป็นการเรียนฟรี
ค่าใช้จ่ายของคนไทยใช้จ่ายไปกับเรื่องการศึกษาค่อนข้างมากนะครับ
เท่านั้นไม่พอเราใส่เรื่องของรายได้เข้าไปใส่เม็ดเงินเข้าไปในกระเป๋า
เราทำเรื่องของการประกันรายได้เกษตรกร ประกันรายได้เรื่องข้าว เรื่องมันสำปะหลัง
เรื่อง ยางพาราเรื่องปาล์ม เรื่องข้าวโพดนี่เราประกันรายได้
สำหรับกลุ่มที่เป็นเกษตรกร เท่านั้นไม่พอเราใส่เรื่องของการประกันค่าแรงไปด้วย
ประกันค่าแรงรอบนี้ประชาธิปัตย์บอกว่าคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานต้องมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
นั่นเท่ากับว่าปีหนึ่งจะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ผู้สูงอายุเราใส่เรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าไปเดือนละพันบาท
ผู้ยากไร้เราใส่เข้าไปอีกเดือนละแปดร้อยบาทเป็นบัตรผู้ยากไร้เท่านั้นไม่พอ
สำหรับคนพิการเราก็เติมเม็ดเงินใส่เข้าไปในกระเป๋า
สิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าจะแก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ
หมดเวลาพอดี ครับ พอดีเป๊ะเลย
ครับ นี่คือรายงานผลการศึกษาวิจัยของพรรคภูมิใจไทยเกี่ยวกับปัญหาของพี่น้องประชาชนในประเทศไทย

นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยนะครับ เรามีการจัดทำ นโยบายทั้งทั้งหมด สิบสอง นโยบาย ซึ่งจะตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาของพี่น้อง ซึ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของปัญหาความยากจนและหนี้สิน นะครับ
เราเนี่ยนะครับ ได้นำนโยบายทั้งหมดเนี่ยสิบสองเรื่องเนี่ยจัดทำร่างกฎหมายและระเบียบที่จะต้องแก้ไข ถ้าเราได้รับโอกาสนะครับไปเป็นรัฐบาล
สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่พรรคภูมิใจไทยมองนะครับปัญหาความยากจนและหนี้สินของพี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นจากข้อจำกัดของอำนาจรัฐ ซึ่งออกกฎหมายหรือไม่ออกกฎหมายที่ทำให้เกิด ปัญหากับพี่น้องในการประกอบอาชีพ เรื่องแรกเลยเรื่องของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดนะครับ เรื่องนี้เนี่ย พืชที่พี่น้องทำข้าวย
ไทยมีพืชข้าวยางบันอ้อยเนี่ยที่สามารถทำพืชพลังงานได้
เรื่องที่สามคือเรื่องลูกหลานเป็นหนี้กรยศ.
ก็เกิดจากความยากจนนั่นแหละครับเราต้องปรับโครงสร้างหนี้
แล้วเปิดโอกาสให้ปลอดหนี้ห้าปี
เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของสุขภาพ
ก็คือพี่น้องอสมนั้นจะต้องเข้ามาดูแลสังคมผู้สูงอายุ
ภาคใต้ต้องแก้โดยการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ

เรื่อง Grab Airbnb ประมงต้องได้รับการ
แก้ไขโดยกฎหมาย ครับนี่คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยครับ
มองว่าจะแก้ปัญหาความยากจนและหนี้สิน

ผมเป็นหัวหน้าพรรคพลังชาติไทย

นโยบายทั้งหมดนี้นะครับมีห้าประการ

ก็มีข้อหนึ่งคือขุดคลองไทย
อันที่สามก็คือเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศ
อันที่สี่คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวใหม่หมดให้เป็นมาตรฐานสากล
อันที่ห้าเราจะทำศูนย์กลางการเงินของโลก
ทั้งหมด ห้า ประการนี้กกตรับรองแล้วถูกกฎหมายด้วยนะครับ

ผมเองก็เลยต้อง เปลี่ยนแปลง วิธีการใหม่นะครับ
ไม่ใช้วิธีการเดิมโดยการเก็บภาษีหรือภาษี
ทั้ง ห้า ประการนี้มีรายได้ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ล้านล้าน
สามารถแก้ปัญหาพี่น้องปากท้องพี่น้องประชาชนได้นะครับ

หนี้กยศเราจะยกหนี้ให้
หนี้กองทุนหมู่บ้านเราก็จะยกหนี้ให้

พี่น้องเกษตรกรเราก็จะเรียกว่าปลดหนี้นะครับ
ตำรวจกับครูบาอาจารย์เรียกว่าเราเรียกว่ายกหนี้ให้
ส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปเรียกว่าปลดหนี้ให้
ทั้งสาม สาม สามกลุ่มนี้นะครับ

จะได้รับการ ในเรื่องของการเลิกหนี้ให้ด้วยนะครับ

สำหรับนโยบาย ที่ที่เราอยากจะทำที่สุดก็คือ
เรื่องของเครดิตบูโรเนี่ย ขณะนี้เราจะยกเลิกเครดิตบูโร
แต่ว่าคนที่ฟอกเงินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยกให้ได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ติดเครดิตบูโรเนี่ย

ทำให้เขาเนี่ยประกอบอาชีพต่างก็ลำบาก
แต่ผมเองเนี่ยหวังว่าการที่นโยบายเราออกไปเนี่ย นะฮะ
ก็ถึง ครับขอบคุณฮะ ครับ อะ

พรรคประชานิยมนโยบายหลักของเราก็คือ

เรียนฟรี สิบเก้า ปี อนุบาลถึงปริญญาตรี
รักษาพยาบาลฟรีแบบมีคุณภาพ

ปรับลดค่าโดยค่าโดยสารปรับอากาศ

ประชาชนขึ้นรถโดยสารได้ทุกคัน
ทุกเส้นทาง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ

ขึ้นรถโดยสารปรับอากาศฟรีทุกคัน

นะครับ นั่นคือในส่วนของการลดค่าใช้จ่าย

พรรคมีนโยบายที่จะเพิ่มค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ
เป็น สามร้อยหกสิบ บาทต่อคนต่อวัน

เป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท

ด้วยการยกเลิกการหักเงินเดือนลูกจ้างร้อยละห้า

และให้นายจ้างเป็นผู้จ่ายเงินประกันสังคม

โดยลูกจ้างได้รับสิทธิสิทธิในการรักษาพยาบาล

ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละสูงสุดตันละ สองหมื่น บาทนะครับ